เรื่องของจากปมที่ไปทำร้ายหมอพยาบาล

แก๊งมหาวงแล้วก็ซอยโรงเหล็ก
เนี่ยคุณผู้ชมจากเหตุการณ์นี้ความคืบหน้าเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาไปขยายผลเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
เขาไปตรวจค้นเลยนะว่าที่แก๊งมหาวงในแถวย่านแถวนั้นเนี่ย

มันก็เป็นคดีและข้อหาที่แยกออกไปอีก

การทะเลาะวิวาดกันระหว่างคู่อริสองแก๊งเป็นอย่างไร
อันนั้นเป็นเรื่องของคดีทำร้ายร่างกาย

แต่ว่าต้นต่อของสาเหตุของเรื่อง

ดังนั้นก็ต้องไปเจาะประเด็นที่ยาเสพติดกันหน่อย
ใช่ค่ะแล้วก็การไปตรวจค้นไปกวาดล้าง
เรื่องของยาเสพติดของแก๊งมหาวง
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมดหกคน
ก็โดนเรื่องของครอบครองยาเสพติดแล้วก็เสพยาเสพติด
เดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าหน้าที่เขาไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนค่ะ

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นมันมืดอาจจะมองไม่ค่อยชัดเจน
นี่คือชุดปฏิบัติการพิเศษปราบภัยรีอริศัตรูพ่าย
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
ก็เข้าไปตรวจค้นสามพื้นที่เป้าหมายที่สำคัญ
อยู่ในซอยเปรมฤทัยเจ็ด เก้าแล้วก็
สิบ ซึ่ง ซอยนี้อยู่ในชุมชนวัดมหาวงที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
จำได้ใช่ไหมคะว่าเมื่อไม่กี่วันเราก็นำเสนอข่าว
เรื่องกับวัยรุ่นยกพวกไปทำร้ายร่างกายบุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็คู่อริในสองโรงพยาบาลของสมุทรปราการ
ทีนี้ปฏิบัติการที่จะไปกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดเนี่ยนะคะ
ก็มีการเข้าไปตรวจค้นบ้านพักของในออส
ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งวัดมหาวงแล้วก็พื้นที่ป่าโดยรอบค่ะ
ตอนเข้าไปตรวจค้นเนี่ยนะคะไปเจออาของในออส ก็คือในหวัง
รวมถึงภรรยาของในหวังทั้งสองคนรับสารภาพว่าเสพยาจริง
ตำรวจก็ถามเอาล่าสุดเสพไปเมื่อไหร่นานหรือยัง
ทั้งสองคนรับสารภาพว่าเสพไปเมื่อวานนี้
แล้วก็วันที่มีการก่อเหตุยกพวกตีกันที่โรงเหล็ก
ทางด้านนายหวังแล้วก็ภรรยาเนี่ยไม่ได้ไปร่วมกับเขาด้วย
ภรรยาในหวังก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มให้การแบบนี้
ว่าไม่ทราบว่าในหวังเนี่ยเอาไปซุกเอาไปซ่อนยาไว้ที่ไหน
แต่ว่าเมื่อวานนี้เห็นในหวังถือถือบางอย่าง
ที่มันอยู่ในถุงดำมาทิ้งไว้ที่ใต้ต้นไสฝั่งตรงข้ามบ้าน
แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าในถุงดำนั้นมีอะไร
พร้อมกับยืนยันด้วยนะภรรยาในหวังนะ
บอกว่าฉันเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

หนูไม่เห็นว่าเขาไปไหน
เอาเมื่อกี้หนูบอกว่าไง หนูบอกว่าไง

เขาถือถุงมาเฉยแต่หนูก็รีบไปทำ
แต่เราไม่รู้ใช่ไหมในนั้นมียาหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะหนูไม่ได้ข้องเกี่ยว

เคยเห็น

เคยค่ะแต่ว่าให้เขาเลิกนานแล้วแหละ
เป็นปีแล้วพี่เขาก็เลิก
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีธนายุทธ์
วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็บอกว่าหลังจากที่มีการปูพรมเข้าตรวจค้นพื้นที่สำคัญในชุมชน
ใกล้วัดมหาวงแล้วจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หกคนนะคะ
ก็เป็นวัยรุ่นในพื้นที่ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มที่ไปก่อเหตุ
ทะเลาะวิวาสที่โรงพยาบาลที่สมุทรปราการนี่แหละค่ะ
ทั้งหมดก็มีความผิดฐานครอบครองรวมถึงเสพยาเสพติด
เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจยึดของกลางได้นะคุณผู้ชม

แล้วหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะมีการสืบสวนขยายผล
รวมถึงตรวจสอบเส้นทางทางการเงินต่อไปด้วยนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นของมหาวงก็ดีโรงเหล็กก็ดี
หรือแม้แต่พื้นที่ข้างเคียงนะครับ
มันก็เป็นเป้าหมายในการในการเรื่องยาเสพติด

แล้วก็อาวุธปืนสงครามได้ในกลุ่มนี้
นี่แหละครับคือจริงเป้าหมายของตำรวจในพื้นที่นะ
ไม่ใช่ไปเฉพาะชุมชนวัดมหาวงเท่านั้น
เพราะว่ายุทธการที่ตำรวจใช้เนี่ย
มันใช้ชื่อยุทธการว่าปิดเมืองสยบโจร
โค้นอิทธิพลเมืองปากน้ำเลยนะคุณนะนะครับ
ก็ต้องขยายผลจากกรณีของการบุกไปโรงพยาบาลอะไรเหล่านี้ก่อน
ขยายผลหาตัวการของเครือข่ายผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
แล้วก็ตำรวจสืบทราบมาว่านายออสซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งวัดมหาวงศ
ก็เลยเข้าไปตรวจค้นบ้านของนายออสหัวหน้าแก๊งกันก่อนเลย
แต่จริงเป้าหมายในการปฏิบัติการนี้นะครับ
ตำรวจบอกว่านอกจากชุมชนวัดมหาวงแล้ว
เราจะขยายผลไปทั่วทั้งจังหวัดเลยคุณ
ไปทั่วทั้งจังหวัดสมุทรปราการเลยนะครับ
เพื่อสืบค้นว่าพื้นที่ไหนยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดอีก
ทีนี้รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ก็บอกนะคะว่าการลงพื้นที่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน

พอเกิดเหตุแบบนี้มีวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันในโรงพยาบาล
แล้วก็ตำรวจอยากให้มั่นใจเรื่องของการทำงานของตำรวจ
แม้ว่าบุคคลเป้าหมายที่มีรายชื่อในหมายจับเนี่ย

แต่ก็มีการสั่งให้ชุดสืบสวนเร่งลงพื้นที่นะคะ
เพราะไม่ใช่เดี๋ยวแก๊งนี้บอกอ้าวตำรวจทำไมมาจับแค่ฝ่ายเดียวฝ่ายอื่นล่ะ
อื่นล่ะตำรวจตั้งเป้าหมายทั้งหมดเลยนะครับ
เพื่อเป็นการสยบโจรแล้วก็ตรวจค้นเรื่องยาเสพติดในจังหวัดนะครับ